รักเลิฟนั่นเองค่ะกองนี้ก็รวมเอาเหล่าดารามากฝีมือรวมกันเยอะเลยนะคะ
รวมไปถึงอีกหนึ่งสาวเจ้าเสน่ห์อย่างน้องมายวรัทยาด้วยนะคะ
เรื่องนี้มีแต่คนหน้าตาดีทั้งนั้นเลยนะคะ
เรื่องนี้เป็นหนังโรแมนติกกุ๊กกิ๊กนะคะรักเลิฟค่ะ
มีดาราเจ้าบทบาทมากมายอย่างพี่ตายเพ็ญพักมารับบทคอมเมดี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
น้องมายวรัทยานี่เลยยิ้มหวานอยู่ตรงนี้นะคะ
ตัวบอกเลยว่าเลิกกันแล้วค่ะกับหนุ่มออกัสวัชรวิทย์หรือว่าอาสี่ในเรื่องกรงกรรมนั่นเอง
เหตุผลเนี่ยขอเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัวไม่บอกนะจ๊ะรู้แต่ว่าตอนนี้หนูโสด
ส่วนพี่ดีเจภูมิเนี่ยที่เคยสารภาพรักเนี่ยมายบอกว่าให้เป็นพี่เป็นน้องกันจะดีกว่าค่ะ
กับออกัสก็คือเป็นพี่น้องไม่มีอะไร หัวใจตอนนี้ก็คือโสดแล้วก็ว่างมากโสดใช่โสดแบบสนิทจริง ๆ คือช่วงนี้เออ
เปิดไหมคะถ้าบอกว่าโสดเดี๋ยวคนมาจีบเยอะไปหมดเลย
ให้มาจีบเถอะเพราะตอนนี้แบบไม่มีไม่มีคนที่เข้ามาเลยใช่

เป็นพี่น้องเป็นพี่เป็นพี่รุ่นพี่ละกันไม่มีสเปคแค่แบบคุยกันรู้เรื่องแล้วอยู่แล้วแบบแฮปปี้ก็โอเคแล้วอะ
เหมือนยิ่งโตยิ่งแบบสเปคลดน้อยลง
ผู้หญิงคนเดียวที่เขาบอกรักแล้วมายไม่เล่นด้วย นะ

ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มค่ะที่ต้องเคลียร์ก็คือหนุ่มแมน
ไม่อยากต่อสัญญากับค่ายเก่าค่ะ

ก็เลยขอออกมาเป็นฟรีแลนซ์ดีกว่านะคะ
เพิ่งหมดเลยครับก็ยังไม่ได้คิดยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าอะไรยังไงเลย
ผมก็คุยกับเขาแล้วว่าจะยังไงต่อ
ยังไม่อยากรีบ ไม่ได้แปลว่าทะเลาะกันนะ อ๋อไม่ไม่ไม่ไม่ครับ ไม่ไม่ทะเลาะแน่นอน เป็นฟรีแลนซ์ยุคนี้ก็ดีนะคะได้ทำงานหลากหลายมาก